คุณผู้ชมฮะดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหเป็นเรื่องแหละครับ
เขาบอกโอ้โหผีน้อยอบตโดนจับที่เกาหลี
แต่ว่าก็กินเงินหลวงฟรีไปสามเดือนหมายถึงว่าอะไร?
นั่นสิคือเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เขาออกมาสะท้อนเรื่องราวนี้เอาไว้บอกว่ามีพนักงานคนหนึ่ง
ของอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะตำแหน่งผู้ช่วยการคลัง
เมื่อต้นเดือนมกราคมหกหกแปลงกลายเป็นผีน้อย
ผีน้อยอะไรที่ไปทำงานผิดกฎหมายที่เกาหลีใช่ไหม
ไปทำงานที่เกาหลีแต่ยังมีชื่อกินเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ บาท
ใช้สิทธิ์เต็มแม็กซ์เลยคุณลาป่วยลากิจลาพักร้อนแบบเต็มสุดเลยนะครับ
และสุดท้ายถูกเกาหลีเขาจับได้ส่งกลับไทยผีน้อยคนนี้เรียกว่าผีน้อยอบต.
ก็เลยกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมโอ้โหเขาบอกโอ้โหนี่ลาแบบไหนกันแน่
เนี่ยเต็มแม็กซ์เลยลาทุกรูปแบบเลยแต่ไปเอาเงินทั้งการไปเป็นผีน้อยแล้วนะ
และยังกลับมาเอาเงินเดือนได้อีกนะครับ
คือเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเพราะว่าทางทีมข่าวของเรานะ
ก็ต้องตรวจสอบไปที่ทำการอบตอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
โดยพันจ่าอากาศเอกสรายุทธ สุ่มมาศปลัดอบตอาจสามารถยืนยันว่า
พนักงานคนนี้ลาไปจริงคุณลาไปตามระเบียบ

คุณคือเขาลาพักร้อน สามถึงสิบหก มกราคม สิบ วัน
จากนั้นลากิจ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม
รวมแล้วกี่วันแล้วคุณ สี่สิบห้า วัน
อันนี้เข้าเงื่อนไขลาตามระเบียบ

โดยขอพักผ่อน สิบ วันลากิจ สี่สิบห้า วัน
ก็ได้เสนอตามระเบียบของทางราชการ
แต่ยืนยันวันลาไม่ถึงสามเดือน
ตามที่โซเชียลเอาไปเสนอข่าวนะฮะ
ส่วนกรณีที่ถูกจับโดยตมเกาหลีส่วนนี้
ทางประหลัดอบตบอกว่าไม่มีหลักฐาน
หลัดอบตอาจสามารถยังปฏิเสธด้วยนะครับ
พนักงานคนนี้ไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตน
ตามที่โซเชียลกล่าวหาและวิพากษ์วิจารณ์
ฟังเสียงประหลัดหน่อยนะฮะ
ตอนลานะครับลาพักผ่อนนี้นะครับ

ตรงนี้เนี่ยพอได้ลาวถูกต้อง

หรือพนักงานจ้างผู้เชี่ยวชาญนี่นะครับ
สามารถลากิจนะครับได้ สี่สิบห้าวัน
โดยได้รับค่าออกตอบแทนตามปกติ

ก็ ให้ผู้ที่ ผู้ที่ลา

เหมือนเป็นวันลาสะสมอะไรต่อปีต่อปี
ปีที่เราไม่ได้ใช้มาสะสมหนี้ครึ่งหนึ่งอะไรหรือเปล่า
แต่ก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยจะลากันอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวไปที่บ้านร่องคำที่หมู่ห้าตำบลอาจสามารถที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ซึ่งพบว่าพนักงานสาวคนนี้อายุประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าทำงานที่อบตอาจสามารถจริง
และเหมือนเคยไปทำงานที่เกาหลีมาตั้งแต่ประมาณเดือนมกราคมตามโซเชียลแหละ
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาประมาณเดือนเมษายนก่อนกลับมาทำงานที่อบตเหมือนเดิม
ส่วนรายละเอียดอื่นชาวบ้านไม่ทราบนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ตามไปที่บ้านของพนักงานสาวคนนี้แต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้าน
ประตูบ้านก็คล้องกุญแจเอาไว้นะครับ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้บอกปกติจะปิดบ้านแล้วไม่มีใครอยู่ในเวลากลางวัน
และกลับมาตอนเย็นก็คือหลังจากไปทำงานมานี่แหละฮะ
แต่วันนี้ยังไม่เห็นเข้าบ้านก็เลยไม่ทราบว่าไปที่ไหนนะ
จริงเราก็อยากจะฟังจากเธอด้วยเหมือนกันนะ

แต่ว่ามาชี้แจงให้มันละเอียดยิบไปอีกนิดนึงก็ได้น่าจะได้คลายความสงสัยกันเนอะคุณ
คุณลาต่อปีได้ขนาดนั้นไหม?
ไม่รู้ก็ ดิฉันถึงบอกว่าเขาอาจจะสะสมวันลามาเรื่อยๆไหมหรือยังไง สะสมสะสมอย่างเงี้ยเออ

ถ้าเราลาขนาดนั้นนะเจ้านาย บอกลาไปเลยค่ะ